พาขึ้นเหนือค่ะช่วงนี้อากาศหนาวเนอะ
อากาศหนาวแล้วคนไม่มีผ้าห่มทำยังไงล่ะ
พี่บินค่ะพี่บินแล้วก็ทีมกู้ภัยค่ะคุณผู้ชม

ขนเป็นรถตู้ไปเลยคุณผู้ชมรถบรรทุกเลยค่ะ
ขนแบบฝ่าลมหนาวขึ้นดอยมอบของขวัญปีใหม่ให้
ชาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลยนะคะ
ก็มีผู้เท่าผู้แก่แล้วก็เด็กในหมู่บ้านนะคะอำเภอแม่ออน
จังหวัดเชียงใหม่นะคะมาเข้าคิวต่อแถวรอรับของขวัญ
รับปีเสือค่ะพี่บินโอ้โหบอกว่าดีใจมาก
เด็กก็ดีใจค่ะเจอพี่บินเจอดาราเนอะ
ได้ของด้วยนะคะคนเป็นร้อยเลยคุณผู้ชมต่อคิวแบบนี้แหละค่ะ
โดยพี่บินนะคะได้นำกำลังอาสาสมัครเนี่ยค่ะ
พร้อมรถบรรทุกนำสิ่งของผ้าห่มหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ
ตลอดจนยาสมุนไพรมามอบให้ชาวบ้านค่ะ
ที่สำคัญไม่ลืมอันนี้นะอันนี้เด็กอยากได้มากเลย
ชุดนักเรียนกับรองเท้า มีน้องคนหนึ่งได้รองเท้าแบบดีใจร้องไห้เลยอะ

ชุดนักเรียนใส่นะ นี่ต้องถามพี่พลอยพี่พลอยสาวเหนือเป็นยังไง
ใช่คืออากาศทางเหนือเนี่ยเวลาหน้าหนาวมันหนาวจริง
หนาวจนเด็กป่วยไม่สบายมันมีหลายโรคมาก ต้องเอาไปให้ถึงที่
พร้อมกันนั้นนะคะอย่างที่เห็นในภาพค่ะพี่บินก็ใจปั้มค่ะ
วักเงินแจกชาวบ้านนะคะบ้านละห้าร้อยบาทค่ะเพื่อเป็นกำลังใจ
แต่มีอยู่ช็อตหนึ่งคุณผู้ชมมีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินมา
แล้วก็ร้องไห้ในกับท่านเนี้ยพี่แล้วก็แบบลูกลูกเอ่อ
เขาเลยลงไปนั่งเลยค่ะบอกว่าตอนนี้ ที่บ้านเนี่ยติดคุกหมดเลย
เหลือเธอกับลูกเล็กสองคนนะคะจึงอยากขอความช่วยเหลือ
พี่บินบอกเอาเท่าไหร่คือพี่แกไม่อยากได้ตังค์พี่บินก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจดเบอร์ไว้เดี๋ยวติดต่อหน่วยงานมาช่วยเหลือ
แต่ท้ายที่สุดแล้วพี่บินก็ให้เงินไปห้าพัน

แล้วก็ร้องไห้แบบนี้คุณผู้ชมท้ายที่สุดนะคะพอเสร็จงานเสร็จปุ๊บนะคะ

น่ารักนะคะไปชมภาพบรรยากาศความประทับใจกันค่ะ